วันนี้พาคุณผู้ชมตามพี่กะละแมลงใต้ไปที่วัดเจดีหรือว่าวัดไอ้ไข่
อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะที่นั่นเนี่ยชาวบ้านเขามีความเชื่อความศรัทธา
ในเรื่องของการให้โชคให้ลาบการค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ
สายบุญสายวัดสายวาอย่างพี่แมร์ก็ไม่พลาดแต่ไปทั้งทีธรรมดาไม่ได้ค่ะ
ต้องจัดให้ใหญ่จัดให้ปังธุรกิจที่ทำอยู่มันจะได้เฮ่งเฮ่งเฮ่งพี่กะละแมและเหล่าเพื่อนสนิท
ขนเอาประทัดร้อยสามสิบกล่องชาวบ้านในพื้นที่เขาคำนวณให้นะบอกว่าทั้งหมด
กล่องเนี่ยเท่ากับหนึ่งแสนเสียงเขาว่าแบบนี้นะคะปกติเห็นคนใช้รถสามล้อใส่ประทัดใช่ไหมแต่ของพี่กะละแมมาเป็นกระบะเลยค่ะคุณผู้ชมขาจุดประทัดบูชาไอ้ไข่เสียงดังสนั่นหวั่นไหว
เราพาคุณผู้ชมไปดูภาพบางส่วนกันหน่อยค่ะ
นี่นี่คือเดี๋ยวจะใส่ทั้งรถกระบะนี้
แล้วไงอะจะขับรถกระบะเข้าไปเลยเหรอ?
นี่ปกติเขาก็จุดกันนี่วงสองสามวงนี่
จุดทั้งที จุดทั้งรถไปเลย
ทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยสามสิบ กล่องนะคะ

นี่ล่าสุดที่ได้ข่าวคือ มีคนถูกหวยไปนะคะ
แค่เออเบาๆ เท่าไหร่นะ
ถูกหวยเท่าไหร่นะคนสีชนใช่ไหม

ฉันไม่ได้เล่นหวยนะคะ

เดี๋ยวเรา ตัวของเราเอง เอาแล้ว
โอ้โหขนาดเราดูจากภาพนะคุณผู้ชม

แมร์โพสต์แคปชั่นบอกเอาไว้ว่า

นอนที่สุดพี่ไข่วัดเจดีขอบพระคุณที่คุ้มครองดูแล
ถวายประทัดสิบสามล้านเสียงจัดไปเลยจ้า
ขอให้ทุกคนสมหวังประสมปรารถนาเห็งรวยทุกคนนะคะ
อันนี้คือสิ่งที่พี่แมร์โพสต์เอาไว้น่าเสียดายคุณ
ในคลิปพี่แมร์บอกชัดเจนนะว่าไม่ใช่สายเสี่ยงโชค
แม้จะได้ยินสดร้อนว่ามีคนมาบูชาไอ้ไข่วัดใจดี
ฟาดเงินรางวัลจากลอตเตอรี่ไปถึงสิบแปดล้านบาทก็ตาม
พี่แมนบอกว่าไม่ถนัดเรื่องตัวเลข
แต่ของแบบนี้แฟนในฟอลลอเวอร์ก็ไม่พลาดนะคะ
นอกจากจะมาร่วมอนุโมทนาบุญกันแล้วเนี่ย
หลายคนยังส่องเลขทะเบียนรถขนประทัดบ้าง
เข้ามาคอมเมนต์ถามเลขจากกล่องประทัดบ้าง
น่าเสียดายสุดที่ไม่ได้คำตอบอะไรจากพี่แมนเลย
ซึ่งตัวพี่ใหม่เองก็น่าจะไม่ทันได้สังเกตหรอกนะคะ
เพราะอย่างที่บอกประทัดเนี่ยมาเป็นคันรถสักขนาดนี้
น่าจะมีตัวเลขก็แค่จำนวนประทัด๑๓๐กล่อง
ก็คือ สิบสาม ล้านเสียงนี่แหละนะคะที่แฟนๆอาจจะพอลุ้นกันได้บ้าง
เพราะว่านอกจากนั้นก็ไม่มีตัวเลขอะไรจากพี่กะละแมเลย
แต่ว่าเขาบอกว่าไปบูชาไอ้ไข่ที่วัดเจดีเนี่ยนะคุณผู้ชม

พี่กะละแมเขาทำธุรกิจตั้งหลายอย่าง
ตอนนี้ผุดธุรกิจใหม่ขึ้นมาก็เลยต้องไปบูชา

ของแบบนี้มันก็ดวงใครดวงมันจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่า